เรื่องราวบีบหัวใจหน่อยผู้หญิงคนนึงเขาเป็นโรคเบาหวาน
ตั้งแต่เรียนมัธยมล่าสุดก็มีครอบครัวมีลูกเป็นลูกสาวอายุห้าขวบ
แต่ล่าสุดเธอมีอาการช็อกและหมดสติลูกสาววัยห้าขวบนะ
โทรหาพ่อพ่อมาช่วยแม่หน่อยแม่หมดสติไปแล้ว
แต่มันไม่ทันเพราะว่าเธอเสียชีวิตเป็นภาพที่บีบหัวใจ
บ้านชั้นเดียวหลังนี้เขาก็อยู่กันในบ้านมีคนตาย
เพื่อนบ้านก็ออกมาดูเหตุการณ์ในห้องนอนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิต
ชื่อว่าคุณจริยาอำเทศอายุสามสิบห้าปีเธอเสียชีวิตอยู่ข้างเตียง
ในห้องเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเพราะเธอหมดสติไปเอง
คุณผู้ชมแล้วก็มีอุปกรณ์การฟอกตาอยู่ในห้องด้วย
แต่ภาพที่มันสะเทือนใจคุณผู้ชมสามีของผู้ตาย
พอรู้ข่าวเดินทางมาถึงร้องไห้ร้องห่มแทบขาดใจ
ถามว่าสะเทือนใจอย่างไรเพราะลูกสาววัยห้าขวบ
กอดพ่อแล้วปลอบพ่อแบบนี้ว่าพ่อนี่ดูดิรูปหัวพ่อ

คุณผู้ชมอยากให้ดูภาพตอนนี้หน่อยครับ
พ่อหน่อยพ่อหน่อย แม่ไม่อยู่เลย หวานดูแม่ยัง ไม่ให้ลูกดูได้ ดูแม่ไม่รู้ดูแม่ไหม ได้ ไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็น แม่ไม่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องร้องไห้ใจเย็น ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็กลับมา คือ
สลดใจมากและที่สำคัญคุณพี่ผู้ชายเขาคงทำใจไม่ได้ที่

คือเหมือนน้องเองไม่ทราบว่าแม่แบบจะไม่กลับมาแล้ว
เพราะว่าระหว่างที่คุณพ่อเขาร้องไห้ว่าแม่ไปแล้วนะลูกอะไรอย่างนี้

แต่น้องหารู้ไหมว่าแม่แม่เสียชีวิต
แล้วก็เป็นภาพที่สะเทือนใจเหลือเกินคุณผู้ชม
นี่ครับมันเป็นภาพที่แบบโอ้โหเห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลเนอะ
สุดท้ายแล้วฝ่ายของคุณพีรพันธ์ที่เป็นสามี
บอกว่าภรรยาผมเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว
สุขภาพไม่แข็งแรงไม่ได้ทำงานก็อยู่แต่ที่บ้าน
คุณผู้ชมดูภาพนี้สิแม่เขาอยู่ข้างในเสียชีวิต

สามีแล้วก็ลูกสาวที่นั่งปลอบกันอยู่
สุดท้ายตอนที่เกิดเรื่องลูกสาวเป็นคนโทรไปบอกฝ่ายคุณพ่อนะ
แล้วก็วีดีโอคอหาคุณพ่อว่าพ่อแม่ล้มแม่ชักกัดลิ้นตัวเอง
แล้วก็มีการโทรหาร้านค้าในหมู่บ้านให้รีบไปดูคุณผู้ชม
แล้วก็ในนั้นเขาก็พยายามโทรหาสมาคมอายุทยารวมใจให้ไปช่วยเหลือ
แต่ว่าเขาก็มาไม่ทันเสียชีวิตไปซะก่อนนะฮะตำรวจก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็
สาเหตุก็คือโรคประจำตัวกำเริบทำให้ฝ่ายภรรยาเขาเสียชีวิตนะ
ฝ่ายสามีเขาทำงานเป็นรายเดอร์ด้วยขับรถออกไปทำมาหากินแบบนี้นะ
ระวังเรื่องของสุขภาพนะฮะดูแลกันให้ดีนะครับ
เป็นกำลังใจให้พี่พีรพันธ์ด้วยนะคะเพื่อที่จะดูแลลูกสาวต่อไปด้วย